พี่ปามี่หน่อยดีกว่าทำข้าวคลุกกะปิตอนนี้วางไมค์จับกระทะจับตะหลิวแทนค่ะ
ช่วงนี้หลากหลายเมนูนะสำหรับครัวปามี่ถ้าเกิดว่าเข้าไปส่องกันอุ้ยน่ากินทั้งของขาวของหวานเลยนะคะ
ล่าสุดเนี่ยตั้งใจทำมากเลยแล้วทำชุดใหญ่เลยทำเอาไปไหนนี่
ล่าสุดลุกมาเข้าครัวทำข้าวคลุกกะปิหม้อโตพร้อมกับเครื่องเคียงแบบครบเซ็ตแน่น
พี่มี่บอกว่าโพสต์ภาพเอาไว้เนี่ยตั้งใจให้เห็นว่าจัดเรียงใส่ในแต่ละกล่องด้วยมือตัวเองด้วยความตั้งใจ
แคปชั่นด้วยว่าเตรียมทำข้าวไปส่งให้กับเหล่าหมอพยาบาล
ที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
เอาให้ได้รับประทานกันอิ่มอร่อยทั้งโรงพยาบาล
ซึ่งแฟนก็เข้ามาชื่นชมแล้วก็บอกว่า
อยากชิมฝีมือพี่มี่ด้วยเหมือนกันนะคะ
ว่าจะอร่อยสักขนาดไหน

บอกว่าแล้วก็ส่งขึ้นรถไปนะคะ
หวังว่าน่าจะถึงคุณหมอพยาบาลช่วงเย็น
ทานข้าวเย็นกันอิ่มอร่อยพอดีเลยนะคะ

ยังทำอาหารเก่งอีกด้วยนะคุณเนาะ